การทำอุบะดอกไม้ทัศน์จากทองเหลือง
จะมีรูปแบบการประดิษฐ์อุบะคือหนึ่งพวงนั้น
จะประกอบด้วยดอกเอกหรือดอกที่โดดเด่นหนึ่งดอก

โดยการประดิษฐ์ดอกเอกนั้นก็แล้วแต่การสร้างสรรค์ของช่าง
ซึ่งเคล็ดลับความงดงามในการทำอุบะดอกไม้ทัศน์คือ
การทำดอกเอกที่เป็นดอกเบนจมาส
ก็จะต้องมีการดุลกลีบดอกให้เกิดความโค้งงอมีมิติ
เพื่อเพิ่มความสวยงามมากขึ้น
และห้อยชายเป็นดอกจำปาประดับด้วยลูกประเกือมทองเหลือง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน